การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับวงการกีฬาไทยนะครับ
สมัครสัญหาชิงลงตำแหน่งผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
แสดงวิสัยทัศน์เรื่องของการบริหาร
ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการสัญหาและได้ผลสรุปในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเดือนหน้าครับ
เมื่อวานนี้ที่สมคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
ถือเป็นการเปิดตัวผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
พร้อมให้ทุกคนมีโอกาสได้แสดงวิสัยทัศน์ในการบริหารงานอย่างเต็มที่

ซึ่งครั้งนี้มีผู้สมัครถึง เก้า คนด้วยกัน
และตั้งแต่รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยทั้งสามคนนะครับ
ประกอบไปด้วยพันโทรุษแสงอุดมรองตูนหรือว่านายนัทวุฒิเรืองเวท
และดรราเชลได้ผลธัญญา
ส่วนผู้สมัครคนอื่นนะครับประกอบไปด้วยเสียโต้ง
นายสิริพงศ์อัครสกุลเกียรตินะครับ
นายกสมคมกีฬาจังหวัดศรีสะเกด

คณะกรรมการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
นายนิวัตรลิ้มสุขนิรันดรองอธิบดีกรมภาระศึกษา
และเลขาธิการสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
นอกจากนี้ก็ยังมีนายอาทิตย์รัตน์กาญจนสุวรรณอดีตนายกสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทย ดรพิสันนุ่นเกลี้ยงที่ปรึกษากระทรวงสาธารณสุขและสุดท้ายนะครับเป็นดรก้องศักดิ์ยอดมณี ในการแสดงวิสัยทัศน์ครั้งนี้
เพียงรองตูนนายณัฐวุฒิเรืองเวชและนายนิวัฒน์ริมสุขนิรันดร์รองอธิบดีกรมพละศึกษาที่ติดภารกิจไม่ได้เดินทางมาเข้าร่วมนะครับ
สำหรับกระบวนการสัญหาหลังจากนี้นะครับ
จะเป็นการตรวจสอบหลักฐานคุณสมบัติผู้สมัครเป็นเวลา หนึ่ง เดือน
จากนั้นจะเป็นการสอบภาษาอังกฤษในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน
และเข้าแสดงวิสัยทัศน์ต่อหน้าคณะกรรมการสัญหาวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน
ซึ่งมีพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยาเป็นประธาน
โดยจะประกาศผลในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับ